สหรัฐอเมริกาครับก็ทางมหาวิทยาลัยจอร์เจีย
เผยผลวิจัยเรื่องของว่าไวรัสตัวนี้มันทนแค่ไหนนะครับ
ที่อยู่พื้นผิวที่เคยมีข้อมูลว่าอาจจะอยู่ได้ถึง สองถึงสาม วัน
แต่ไวรัสจะตายเร็วขึ้นถ้าโดนความร้อนสูง
และมีชีวิตนานขึ้นถ้าอุณหภูมิต่ำลง
ดังนั้นอุณหภูมิในรถยนต์ที่สูงขึ้น
จากการจอดรถตากแดดสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้
ถ้าความร้อนถึงประมาณ ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส เป็นเวลานาน ยี่สิบ นาที
เชื้อไวรัสประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะตาย
แล้วก็ ถ้าใช้เวลาสั้นลงเหลือห้านาทีและจะใช้เวลาสั้นลงเหลือห้านาที
แต่ยังสนับสนุนให้คนทุกคนใช้หน้ากากอนามัยแล้วก็เมื่อเข้าไปตามชุมชน
พูดง่ายๆหลายคนชอบ เอารถไปจอดรถเนี่ยต้องมีเพิงนะครับบังไว้เพื่อให้ร่มร่มเขาไว้
ตอนนี้ควรจะไปเอารถตากไว้กับแดดนะครับ อยู่ข้างนอกนะฮะให้โดนแดดจัดๆเลย
เพราะฉะนั้นท่านเข้ามาอาจจะร้อนหน่อยแต่ปลอดภัยปลอดโรคนะครับ
นี่คือน่าจะเป็นเทรนด์ใหม่ การปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตใหม่
ทุกคนแย่งกันไปอยู่ที่จอดรถตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ
แย่งกันไปจอดที่ลานจอดรถดีกว่าครับ ที่ไม่มีอะไร
เพื่อให้แดดลงได้เต็มที่นะครับจะได้ช่วยฆ่าเชื้อโรคให้กับท่านได้
นี่คือข้อมูลที่ควรจะจะได้รับรู้และลองไปปรับใช้ครับ
ว่าตอนนี้มีกลุ่มผู้ประกอบการร้านนวดระบุว่าจะเปิดให้บริการ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
ศบคจะผ่อนปรนให้เปิดร้านนวดได้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
แต่ว่า ก็เป็นหนึ่งในกิจการอีกหลายๆกิจการที่รออยู่ในระยะที่สาม
หรือ จุดๆๆต่อไปผมยังไม่ได้สามารถให้คำตอบได้ทั้งหมดนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับถ้าตัวเลขต่างๆดีนะครับ
ก็จะเกิดขึ้นได้ เราจะไปต่อได้อย่างที่ผมบอก
ถ้าวันนี้เรายังอยู่ในเลขหลักหน่วย
แต่ถ้าพรุ่งนี้มะรืนนี้เหลือเวลาอีกเก้าวันมันไม่ใช่ภาพอย่างนี้
เราย่อหย่อนลงไปเราประมาทกันมากขึ้นเรากาดตกกันมากขึ้น
ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้จากหนึ่งคนไปเป็นอีกหลาย ๆ คนก็จะไม่ใช่
แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการร้านนวด
ให้มันผ่านไปเฉยๆ สมาคมชมรมต้องมาดูกันครับ
ภาพใหญ่ของท่าน ท่านจะตรวจสอบอะไรกันเองอย่างไร
เหมือนอย่าง สมาคมของกลุ่มพวกที่ กองถ่ายหนัง
เขามีสมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์ จับกลุ่มรวมกันอย่างดี
แล้วเขาก็มีการตรวจสอบนะครับมีการเข้าไปให้คำแนะนำ
มีอาจจะมีทีมที่จะเข้าไปตรวจสอบกันอย่างดี
ท่านก็ทำได้ฮะถ้าเป็นเรื่องของนวด
ท่านก็ต้องมีกลุ่มที่จะต้องคิดภาพใหญ่ของท่าน คิดให้ละเอียดกว่ารัฐคิด
มาตรการหลักของเราคิดแค่ห้าข้อ ท่านอาจจะเป็นสิบข้อ ท่านอาจจะเป็นร้อยข้อ
เพื่อที่จะดูแลคนของท่าน ถ้าละเอียดกว่าเรา
แล้วมีข้อเสนอที่จะมาบอกกับทางคณะกรรมการในศบคว่า
มั่นใจว่าถ้าเปิดตรงนี้แล้วไม่ทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อจาก
ธุรกิจของท่านแน่นอน นี่คือการบ้านในช่วงเวลาไม่กี่วันนี้ที่ท่านจะต้องทำ
ถ้าท่านไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรตรงนั้นเลย หรือว่าห่างไกลมากไม่ได้มีส่วนที่ท่าน
ท่านมองมาที่ร้านท่าน โต๊ะเก้าอี้เตียงที่นวด
อยู่ในห้าข้อนี้แล้วหรือยัง แน่นแออัดไหม มีที่ล้างมือไหม
มีที่เอ่อให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะเอ่อ
เรื่องของ อากาศถ่ายเทไหมอะไรต่างๆเหล่านี้
ซึ่งท่านสามารถที่จะ วางแผนจัดการดำเนินการได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้
จะเปิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับแต่ผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งท่านได้เปิดแน่นอน
แต่วันนี้ท่านต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต ร้านค้ากระบวนการ
แล้วก็ทุกๆอย่างเพื่อเตรียมให้พร้อมวันที่เปิดขึ้นมา
ให้ใครมาตรวจท่านก็ผ่านเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเกิดขึ้นในวันที่เป็นระยะสาม
แต่วันนี้ที่ระยะสองท่านก็เริ่มต้นได้ฝากทุกท่านด้วยครับครับ